อ่ามีคลิประทึกให้ดูกันอีกแล้วนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้อยเอ็ด
คุณเป็นย่านแบบชุมชนเลย
แยกกลางตลาดที่เป็นแยกวัดใจไฟไม่มี
แล้วเดี๋ยวดูดีนะตอนจังหวะที่กระบะมา

โอ้โหจังหวะพอชนนะแล้วติดคาอยู่ใต้รถกระบะ

แต่คนเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมกลิ้งออกมาเนี่ยค่ะ

ใช่ค่ะแต่ดูแบบยังลุกขึ้นได้นะ
ไม่ใช่แบบว่าโดนชนสลบแล้วนิ่งไปนะคะ
จุดตรงนี้เนี่ยกล้องจับภาพได้ค่ะ
ตรงนี้คือแยกสี่แยกตลาดหายโศก

กระบะขาวคันนี้คือขับมารถไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียน
มาจากทางแยกธนาคารกสิกรไทยจะไปแยกวัดคุ้ม
พอมาถึงตรงนี้ด้วยความที่ไฟมันไม่มีด้วย
แล้วมอเตอร์ไซค์ก็มาทางฝั่งขวาพอดี

ใช่ค่ะแล้วแต่ก็แปลกใจเหมือนกันนะคุณสืบสกุล
ถ้าเกิดว่ามันเป็นแยกอยู่กลางชุมชนแบบนี้
สัญจรเยอะมันควรจะมีไฟติดไฟเหลือง
ไฟเหลืองไฟกระพริบเตือนแต่ละด้านก็ได้
ถ้าไฟแดงไม่มีแต่นี่ไม่มีไฟอะไรเลย
เมื่อกี้มีป้อมนะ มีป้อมตำรวจอยู่นะ
แสดงว่าตรงนี้ต้องมีตำรวจประจำจุดอยู่นะฮะ
แล้วพอหลังจากเกิดเหตุตำรวจก็ลงพื้นที่ไปเก็บหลักฐาน
นี่คือคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์กับคนซ้อนที่ได้รับบาดเจ็บอยู่
แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้จะเชิญทั้งสองฝ่ายเลย
ไปสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวก็จะตรวจสอบภาพ
หาสาเหตุอีกครั้งหนึ่งแต่ก็บอกได้แหละ

ชัดเจนนะฮะ